เจอโควิดสิบเก้าเล่นงานเหมือนกัน
ท่านเนี่ยนะครับอายุรวมกันนะฮะ

โอ้โหนะครับ นะฮะ เท่าไหร่นะคะ

แต่ว่าท่านประกาศขายดวงตา

แต่ไม่ได้แล้วหนี้ต้องใช้ต้องมีเงินประทังชีวิต
ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกดมาช่วยครับ

กับนายบุญเชี่ยวสินสวัสดิ

ท่านเป็นผัวเมียกันนะฮะพูดภาษาชาวบ้านชาวบ้าน

หลังจากได้รับผลกระทบจากโควิดสิบเก้าขายของไม่ได้
ประกาศขายดวงตาครับเพื่อจะเอาเงินมาใช้หนี้ หลังจากเป็น
ข่าวไปท่านผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกดครับนายวัฒนาพุทธชาติ
พุทธิชาติครับ ทราบเรื่อง จึงรีบนำทีมหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยว
ข้องตัวแทนธนาคารต่างไปเยี่ยมครับไปเยี่ยมสองท่านนี้ตา
ยายสองท่านนี้ที่บ้านพักในตะบนสำโรงอำเภออุทุมพรพิสัย
ทันทีเลยนะ เมื่อเจอหน้าท่านผู้ว่าศรีสะเกษยายฮองก็เล่า
ชีวิตของเธอให้ฟังบอกว่าท่านผู้ว่าฉันกับผัวเนี่ยนะขาย
ขนมในตลาดนัดตามหมู่บ้านแต่พอเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เนี่ยก็ไปซื้อที่
ดินปลูกบ้านในตะบนสำโลงตกลงราคากันเก้าหมื่นฉันเนี่ยผ่อน
จ่ายไปแล้วแปดหมื่นปลูกบ้านเสร็จสับเรียบร้อยนะฮะซื้อตั้งแต่
ปีห้าหกลองคิดดูเถอะเหลืองวดสุดท้ายจะจ่ายอีกหมื่นนึงก็
ติดต่อขอจ่ายเงินนะฮะแล้วก็จะให้เจ้าของที่เนี่ยโอนที่
ให้ปรากฏว่าเจ้าของไม่ยอมครับ ไม่โอน บอกว่าจะเก็บไว้ให้
ลูกแล้วแถมยังไล่ออกจากบ้านด้วยไล่ตายายคู่นี้ออกจาก
บ้านด้วยไปร้องทุกข์ที่ศูนย์ดำรงธรรมก็ได้เงินคืนมา
บาทแหละแล้วก็เอาเงินมาซื้อที่ดินใหม่มาปลูกบ้านอยู่
ขณะนี้จนมาเจอสถานการณ์โควิด สิบเก้า ตลาดนัดปิดงานต่างๆไม่
จัดนะฮะทำให้มีเงินมาใช้หนี้ค่าวัสดุปลูกบ้านเอ่ยนะครับแล้ว
ก็มีค่างวดรถอีกคือลูกสาวซื้อไว้ให้ทำมาค้าขาย
ฮะค้างค่างวดมาสี่เดือนแล้วนะครับกลัวจะถูกยึดรถแหละจึงประกาศ
ขายดวงตาครับ จะเอาเงินเนี่ยมาใช้หนี้แล้วมาประทังชีวิตกัน
สองตายายหลังจากยายฮองประกาศขายดวงตาและให้เบอร์โทรศัพท์
ให้หมายเลขบัญชีนะครับมีคนบริจาคเงินมาเป็นเงินกว่าห้าหมื่นบาท
ยายทำไงรู้ไหม พอ ฉันพอเพียง คนช่วยฉันขนาดนี้แล้วประกาศ ทำไงฮะ ครับ

โอนเงินเข้ามาให้แล้วก็ขอร้องว่าไม่ให้ขายดวงตา หนูจะช่วย
ถ้าขาดเหลือยังไงให้โทรมาหาหนูหนูจะช่วยเต็มที่ นี่หนูคนนี้
อายุสามสิบปีผู้หญิง ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่โอนเงินมาให้ที่มีความ
เมตตาให้ชีวิตใหม่ของยายสองตายายในวันนี้ค่ะ
ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยค่ะ
ขณะที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษนะครับก็อย่างที่บอก
ฮะพาไปหลายหน่วยงานเลยนะครับไปช่วยกันดูแลช่วยเหลือคุณ
ตาคุณยายที่ก็ทำมาหากินสุจริตนะไม่ต้องย่อท้อ จะต้องมาประกาศ
ขายดวงตาทำไมนะครับก็เลยให้เจ้าหน้าที่ธนาคารของรัฐมาร่วม
กันวิเคราะห์หน่อยจะให้ความช่วยเหลือยังไง ตกลงได้แบบนี้เดี๋ยว
จะเอาหนี้สินมารวมในที่เดียวนะฮะโดยที่ดินมีอยู่
ใช่ไหมเอาที่ดินมาจำนองกับทกศแล้วคราวนี้ชำระหนี้เนี่ยเป็น
รายปีที่มาหาได้กินไปเป็นเดือนที่หาไม่ได้กินไปเป็นเดือนแล้วเดี๋ยว
พอครบปีค่อยจ่ายทกศครับ แต่เราไม่รู้นะพี่เบิร์ตกว่า
โควิดมันจะหายไปจะมีอีกสักกี่คนที่ออกมาประกาศขายดวงตา
ตัวเองแล้วจะได้ความช่วยเหลือแบบนี้ทุกคนไหมใช่ไหมฮะ